สวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมตามภาพข่าวนี้ก็จะจะเห็นความหวัดเสียวของของภาพข่าว
รายการเราไปแล้วด้วยนะคะว่าต้องขออภัยจริงที่อาจจะต้องใช้
ในรายการเพื่อเพื่อคุยกันในเรื่องนี้นะคะภาพข่าวหวาดเสียวค่ะไม่ว่าเป็นครอบครัวไหนเห็นก็จะหวาดเสียวมาก แล้วก็บอกคุณผู้ชมก่อนเมื่อสักครู่นี้ที่ฉันได้เจอน้องดารินนะคะที่บอกว่าเจ็ดเดือนที่รอดชีวิตมานี่แหละนะคะอารมณ์ดีนะคะอารมณ์ดีแล้วก็แต่ว่าเราจะไม่รู้ว่าพฤติกรรมลูกเขาเปลี่ยนไปไหมคือที่ฉันเป็นคนนอกดูเนี่ยก็อารมณ์ดีให้ยอมให้อุ้มนะคะยิ้มให้เล่นด้วยนะคะตาแป๋วเชียวนะคะแต่ว่าคนที่จะบอกได้คือพ่อแม่เขาว่าลูกเขาเปลี่ยนไปไหมนะคะแล้วจะ
หายไหมคุณหมอว่าอย่างไรในขณะที่อีกสองชีวิตนะคะที่รอดมาแต่ว่าก็อาจจะใช้ชีวิตลำบากกว่าเดิมเยอะนะคะก็คือคุณตาคุณยายวันนั้นที่ไปกับน้องดารินนะคะเรายังไม่รวมผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ซึ่งก็ได้ประกอบพิธี ศพแล้วนะคะ ผู้ที่ก่อเหตุนะคะคนขับรถยุโรปคันที่ว่านี้เนี่ยก็เดินทางไปร่วมงานด้วยแต่ทีนี้วันนี้บอกไว้ก่อนคือที่มาเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรติดขัดเขาไม่ใช่ว่าจะปัด
ความรับผิดชอบไม่ใช่ว่าจะหนีหายนะคะแต่ว่าผู้ที่เสียหายเริ่มรู้สึกว่าคุยกัน ค่อนข้างลำบากนะคะติดต่อค่อนข้างยากถ้าเทียบกับตอนแรกวันนี้ก็เลยอะพูดง่ายๆค่ะเหมือนเป็นสื่อกลางให้แล้ววันนี้มาครอบครัวเดียวนะคะคุณผู้ชมแล้วคุณแม่ขอเข้าคนเดียวเพราะว่าคุณพ่อน่ะอุ้มหนูน้อยอยู่นะคะอยู่ข้างนอกสตูดิโอเราเนี่ยแหละนะคะเราก็เลยจะคุยกันกับคุณแม่
แย้มตาแป๋วเล่นแต่จริงๆแล้วลูกเปลี่ยนไปยังไงจากเหตุการณ์คะ คือลูกจะ ไม่สามารถห่างพ่อแม่ได้ได้นานค่ะก็คือแค่ต้องให้เขาแบบเอ่อมองเห็นแล้วก็อยู่ใกล้ๆเขาเขาถึงจะรู้สึกเหมือนปลอดภัยแล้วเขาก็จะไม่ร้องร้องแบบร้องหนักมากๆเลยคือที่จริง อืม
ปกติบ้านเราจะทำเป็นคอกของเด็กนะคะก็คือ ให้เขาอยู่แล้วก็เราก็เดินไปไหนมาไหนในบ้านได้ทำ อาหารได้ทำอะไรได้แต่คือตอนนี้เราต้องเข้าไปอยู่กับเขาตลอดตลอดเวลา ค่ะ อืม

ใช่ค่ะต้องมีคนหนึ่งแล้วก็
อาการที่ว่านี้เกิดคือเกิดอย่างชัดเจนคือรอยต่อจากอุบัติเหตุเหรอคะ
อันนี้คือเกิดตั้งแต่นับจากวันที่เกิดอุบัติเหตุคือสามวันแรกเนี่ยอุ้มตลอดเวลาเพราะว่าวางไม่ได้เลย วางแล้วร้องวางแล้วร้องนอนหลับก็ร้อง ค่ะก็คือคืนสองคืนแรกอะไม่ได้นอนแอมไม่ได้นอนเลยแม่
ที่บอกนอนหลับแล้วร้องเหมือนคนละเมออย่างนี้เหรอ?
คือรู้สึกตัวแบบร้องไห้น้ำตาไหลเลยอะค่ะแบบ ร้อง เสียงดังเลย ก็คิดว่าตอนแรกคิดว่าจะเป็นแค่ช่วงช่วงช่วงที่อยู่โรงพยาบาลอาจจะกลัวโรงพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ย อ๋ออ๋อ ค่ะ

อาจจะกลัวพยาบาลกลัวหมอ

ใช่แต่ก็คือพอกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วยังมีอาการนี้อยู่
หมอบอกไว้ก่อนไหมคะว่าน่าจะเป็นเพราะเรื่อง
คือทางคุณหมอคุณหมอไม่ไม่ได้ปรึกษาของคุณหมอจิตเวชเด็กอะค่ะยังยังไม่ได้ปรึกษาตรงนี้อันนี้ก็คือยังไม่ได้ยังไม่ได้ทราบอะไรข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณหมอ
แต่นี่คือพฤติกรรมที่คุณแม่กับคุณพ่อสังเกตเห็นเองใช่ไหมคะส่วนภายในไม่ว่าจะเป็น สมองหรือว่ามีช้ำข้างในไหมหรือยังไงบ้างคะ
คือ นอกจากอาการที่ว่า ห่างพ่อแม่ไม่ได้ก็จะมีกลัวเสียงดัง กลัวกลัวแม้กระทั่งเวลาอาบน้ำเขาจะปกติเขาชอบเล่นน้ำฝักบัวให้เวลาแบบเราจะเปิดน้ำฝักบัวแล้วก็อยู่ในอ่างอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะ ชอบเล่นเล่นตลอดแต่อันนี้คือเปิดฝักบัวไม่ไดอืมอืม อืม้คือเหมือนกับเปิดแล้วเสียงมันดังเวลาโดนน้ำอะ

การที่บอกว่าใช่ค่ะก็ยังไม่ไม่พบการผิดปกติแต่อย่างแบบเรื่องสายตาเงี้ยเราก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ใช่ใช่ ส่วนแขนขาอ่อนแรงอ่อนแรงเนี่ยคือตอนนี้ก็ยังแค่เหมือนกับเทสโดยการหยิบจับอะไรได้หรือเปล่าแค่นี้ค่ะ ยังได้อยู่ ค่ะ อ่าใช่ใช่บอกไม่ได้ใช่ ไหมคะซึ่งได้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ส่วนคุณพ่อคุณแม่ที่เกิดอุบัติเหตุพร้อมกับน้องเป็นยังไงบ้างคะ คุณคุณพ่อนะคะตอนนี้ก็คือแขนขวายังใช้การไม่ได้

ก่อน ใช่ คุณพ่อก็จะเป็นซีกด้านขวา เช่นเดียวกันกับคุณแม่แต่คุณแม่ ดูหนัก ของคุณตอนนี้ของของคุณพ่อขวายังไม่จบซ้ายด้วย มือซ้ายจะแตกนิ้วซ้ายเอ้ยนิ้วชี้ด้านซ้ายแล้วก็ตรงมือ ด้านซ้ายก็คือกระดูกแตกทั้งคู่ก็ดามเหล็ก ค่ะผ่าตัดดามเหล็ก อ๋อเหรอฮะ เออกลับมาด้านขวาก่อนด้านขวาเป็นแค่ท่อนแขนมือขวาใช้ได้ไหม แต่ถ้าเป็นซ้ มือขวาใช้ได้
มือขวามือซ้ายใช้ไม่ได้ แขนไม่เป็นไรใช่ใช่ค่ะตามภาพนี้ก็แต่แขนไม่เป็นไรอย่างที่เราแล้วแล้วซีกด้านซ้ายทั้งหมดก็ไม่เป็นไรนอกจากมือซ้าย ใช่ไหมคะ ส่วนด้านขวามือขวาใช้ได้แต่จะมีปัญหาที่แขน ส่วนขาทั้งสองข้าง เรียบร้อยนะคะสมอง ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ เดินได้ สมองไม่มีสิ่งผิดปกติค่ะ กระทบกระเทือนภายในจนช้ำใน

ผิวหนังศีรษะมัน แบะออกเลยอะ คือตั้งแต่ตรงเนี้ยยาวไปถึงข้างหลังเป็นรูปตัวสียาวเลย ประมาณสิบห้าเซนได้อะคือแบบหนึ่งไม้บรรทัด หนังหัวเปิดอย่างนี้แล้วก็ แกก็จับเอาไว้อย่างนี้แล้วก็มีสแกนสมองนะวันที่หนังหัว เปิด เกิดเหตุเลยก็คือเยื่อสมองบวม แล้วก็เลือดข้างในสมอง ตอนนี้คือโชคดี แล้วจนถึงวันนี้อะค่ะ
ว่า คุณแม่ได้ย้ายโรงพยาบาลในคืนวันเกิดเหตุ ย้ายจากโรงพยาบาลที่หนึ่งไปโรงพยาบาลที่สองซึ่งมีคุณหมอเชี่ยวชาญด้านนี้ท่านให้ยาให้อะไรสมองยุบ ลงไม่บวมแล้วแล้วก็เลือดข้างหยุดไหล ก็ไม่ต้องผ่าตัดสมอง ค่ะ มีมีผลต่อการใช้งานไหมคะสมอง ตอนนี้ของคุณแม่เขาจะมีเรื่องของอาการแบบเวียนศีรษะอะค่ะ ซึ่งมันจะหาย

คุณผู้ชมคะเราคุยกับพันธุ์ตำรวจเอกทวีศักดิ์ฤทธาคณานนท์นะคะ
ผู้กำกับสพรัตนาธิเบศขออภัยค่ะ
ภูมิกับกิติศักดิ์เที่ยงกมลขออภัยค่ะขออภัย

ขออภัยนะคะตอนแรกแนะนำผิดค่ะขออภัยค่ะ
ผู้กำกับคะคดีในลักษณะเอาอย่างนี้
เรื่องต้นที่เราจัดรายการไม่ใช่ว่าจะบอกว่าอีกฝั่งเขาหนีไม่ใช่นะคะ
แต่กำลังจะบอกว่าคือขั้นตอนของการเจรจาเนี่ย
มันเป็นขั้นตอนระหว่างผู้เสียหายกับผู้ที่ต้องมารับผิดชอบเขา
คือแค่สองฝ่ายตำรวจไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมคะ
กระบวนการยุติธรรมทั้งหมดตำรวจต้องเกี่ยวอยู่ แล้วล่ะครับอืม
ใช้คำว่าตำรวจไม่เกี่ยวเนี่ยไม่ถูกต้องแน่
เวลานัดเชิญท่านค่ะเชิญท่านค่ะ
ก็คือตำรวจเนี่ยมีหน้าที่ที่จะคอยบอกทั้งสองฝ่าย
ว่าขณะนี้กระบวนการสอบสวนเนี่ย
ไปอยู่ในระดับไหนขั้นตอนใดแล้วก็มันมีเหตุผลอะไรบ้าง
ที่ทุกฝ่ายก็ต้องได้รับทราบ
อย่างเช่นผู้กระทำความผิดเนี่ย
ก็อาจจะไม่ได้ติดต่อกับคู่กรณีทุกท่าน
อย่างในกรณีนี้มีคู่กรณีถึงแปดท่าน
แต่ว่าทั้งแปดท่านเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเราเนี่ย
ก็จะได้ติดต่อทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะต้องสอบปากคำ
สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการบาดเจ็บ
แล้วก็ผลของการรักษานะครับ
เราก็มีหน้าที่สื่อสารไปยังผู้กระทำความผิดให้ด้วยนะครับ
ระดับต้นว่าขณะนี้ เรา ทราบข้อมูลเป็นเช่นนี้
ก็ลองนัดพูดคุยกันดูนำข้อมูลส่งให้กับ
ฝ่ายประกันภัยของผู้กระทำความผิดนะครับ
ที่ผู้กระทำความผิดเนี่ยเป็นผู้เอาประกันนะครับ
ค่ะ ผู้ภูมิกับคะเวลาเวลาที่จะคุยกันระหว่างสองฝ่ายเนี่ย
จำเป็นไหมคะว่าทุกครั้งต้องเกิดขึ้นที่โรงพักอะค่ะ

แล้วจริงแล้วการคุยกันเนี่ยต้องมีตำรวจอยู่ด้วยทุกครั้งไหมคะ
หรือว่าแค่ให้ใช้สถานที่ให้แบบเออเป็นทางการนะมาคุยกันที่โรงพัก

คือถ้าจะให้ตำรวจนั่งเนี่ยถามว่านั่ง
ประโยชน์ที่ตำรวจจะไปนั่งนั้นก็คือได้ฟังความของทั้งสองฝ่าย
แล้วเมื่อเมื่อความเนี่ยได้เจรจากันแล้วเนี่ย
เมื่อผมได้ทราบนะฮะถ้าผมไปนั่งคนอยู่เนี่ย
ผมก็จะได้ทราบความทั้งสองฝ่าย
ผมก็มีหน้าที่เอาความของทั้งสองฝ่ายเนี่ยอธิบายของแต่ละฝ่าย
ให้แต่ละฝ่ายทราบว่ามันมีเหตุผลและมีหลักการ
หรือว่าโอกาสและเทคนิคในการที่จะให้เกิดการเจรจา
เรื่องความเสียหาย เยียวยากันเนี่ยในลักษณะใดครับ อ๋อ
ภูมิกับครับเวลาที่ที่ท่านอธิบายให้ดิฉันฟังเนี่ย
คือหมายถึงคดีอาญาหรือหมายถึงพวกคดีแพ่งเรื่องความเสียหายด้วยคะ
ส่วนใหญ่แล้วที่ที่เรานั่งฟังกันก็คือความเสียหายครับ
ความเสียหายทางคดีความเสียหายที่เกิดจากการกระทำความผิดทางอาญานี่แหละครับ
ท่านคะจนถึงตอนนี้เนี่ยคนที่ขับรถเบนท์เนี่ยถูกตั้งข้อกล่าวหาแล้วเขาก็รับทราบไปแล้ว
แล้วก็รับสารภาพไปแล้วทั้งหมดสามข้อกล่าวหาใช่ไหมคะ

ค่ะคือเป็นไปได้ที่จะเพิ่มกว่านี้ไหมคะ
คือไม่ได้คิดว่าจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มนะคะ
แต่หมายถึงว่าเมื่อสอบแล้วเนี่ยจะมีเพิ่มกว่านี้หรือว่าจบเท่านี้คะ
ตอนนี้การสอบสวนเนี่ยก็ความปรากฏชัดลักษณะนี้นะครับยังไม่มี
ยังไม่มีความผิดอื่นอะไรที่ที่จะบ่งบอกว่ามันมันเป็นความผิด
คดีรถชนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ก็จะ เป็น ก็จะมีเรื่องของเจ็บตายเสียหายนะครับ เป็นเรื่องปกติของคดีรถชนนะครับค่ะ ค่ะค่ะ
ตรงนี้ก็ปรากฏว่าก็จากการกระทำก็พบทั้งหมดนะครับทั้งเจ็บตายเสียหายครับ
ผู้กำกับคะสามข้อหาที่ว่านี้เนี่ยแล้วพอรับสารภาพแล้วเนี่ยมันเป็นส่วนของคดีอาญา
ทีนี้ในส่วนของค่าเสียหายค่าดิฉันไม่แน่ใจอาจจะเรียกผิดนะคะเยียวยาชดเชยใดก็แล้วแต่เนี่ย
อันนี้ต้องถึงกับฟ้องร้องกันเป็นคดีหรือว่าใช้เนี่ยขั้นตอนตอนนี้เจรจาแล้วก็จบได้เลยคะ
ถ้าจบเขาเรียกว่าตกลงใจทั้งสองฝ่าย ถ้าได้มีการพูดคุยกันอย่างนี้ครับเราเราใช้ภาษาเราใช้ภาษาชาวบ้านที่เข้าใจกันดีกว่าว่า เอ่ออย่างเช่นค่ารักษาพยาบาลก็คือค่ารักษาพยาบาล
แล้วที่เมื่อก่อนเราจะได้ยินก็คือเงินเรียกค่าทำขวัญ นะครับนั่นนั่นก็คือภาษาชาวบ้านที่เราคุยกันรู้เรื่องนะครับว่าเรียกว่าค่าทำขวัญ
นั่นก็คือมีความรู้สึกว่าอย่างเช่นบาดแผลมันเกิดที่ร่างกายเรา มันมีบาดแผลติดตัวไปนานอย่างเงี้ยแล้วเราแผลนี้มันเกิดจากการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งคุณจะให้ค่าทำขวัญเราเท่าไหร่เราจะต้องเอ่ออกสั่นขวัญแขวนเราจะต้องเสียเวลาเราจะต้องมีความรู้สึกอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นส่วนของเอ่อสินไหมทดแทนกันไปจากการกระทำผิดของตนเองนะครับ อ่าซึ่งอันนี้เนี่ยมัน
ขึ้นอยู่กับผู้เสียหายกับผู้ก่อเหตุที่ต้องคุยกันหรือว่าคนที่ก่อเหตุเขาอาจจะให้บริษัทประกันมาคุยทนายส่วนตัวมาคุยก็ได้คะ
มันมีอยู่มันมีอยู่สองหลักนะฮะหลักที่หนึ่งเนี่ยก็คือหลักการเจรจาให้ได้ตัวเงินหรือการเยียวยา หลักเจรจาที่สองก็เจรจาด้วยไมตรีนั่นก็คือตัวผู้กระทำความผิดก็ต้องแสดงความมีไมตรีที่ ที่ตัวเองเนี่ยได้กระทำพลาดไปแล้วนะครับว่า สิ่งเหล่านี้ ไม่ได้เค่ะ ค่ะ อืม จตนาแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องโกรธเคืองใดๆ
ก็เรียกว่า ก็ภาษาชาวบ้านเราก็เรียกว่าขอโทษขอโพยกันนะครับ แล้วเราก็พูดคุยกันต่อเนื่องไปในเรื่องของการที่จะดูแลเยียวยาค่าสินไหมทดแทนกันนะครับ ค่ะ
ค่ะผู้กำกับคะตกลงว่าคนขับรถคันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเขาเป็นเจ้าของรถเองหรือเปล่าคะ
เขาไม่ใช่เจ้าของรถครับผู้ผู้เป็นเจ้าของรถเป็นอีกหนึ่งท่านครับ
เขาไม่ใช่เจ้าของรถโดยกฎหมายเนี่ยนะคะแต่แต่ทีนี้คำว่าไม่ใช่เจ้าของรถเนี่ยคืออย่างเช่นบางทีอาจจะเป็นคุณพ่ออ่าเป็นเจ้าของแล้วลูกเอาไปขับแบบเป็นของลูกขับเลยคือ ลักษณะของเขาคือเป็นแบบไหนคะอือฮึ ครับ
ก็เป็นยืมใช้ครับยืมใช้ให้ใช้รถคันนี้ครับเป็นปกติธุระของของผู้ผู้ใช้รถเองครับ
เดี๋ยวนะคะที่ยืมใช้รถคือยืมจากต้นสังกัดหรือยืมจากตัวบุคคลซึ่งอาจจะ ยืมยืม
จากตัวบุคคลครับยืมจากตัวบุคคลครับ
โทษนะคะเรียนถามตามคดีก็คือว่าเป็นเจ้านายเขาหรือว่ายังไงคะหรือเป็นญาติหรือเป็นยังไงคะ
ผมไม่ยังไม่ได้ไปถามความสัมพันธ์ที่แท้จริงว่าว่าบุคคลที่เป็นเจ้าของรถเนี่ย เออเป็นเป็นเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นเจ้านาย
พอดีในช่วงวันแรกที่แจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยก็ก็ยังไม่ได้รายละเอียดจนชัดเจนว่าเจ้าของรถคือคือใคร ค่ะคือคือ
ค่ะคือคือที่ถามความสัมพันธ์ไม่ใช่อะไรค่ะท่านคืออาจจะประเมินด้วยว่าตอนนี้ถ้าผู้เสียหายรู้สึกว่าการเจรจาขลุกขลากเรื่องจำนวนเงินค่าชดเชยเนี่ยมันคุยกันลำบากเนี่ยอาจจะจะได้รู้สถานการณ์ไว้ด้วยนะคะ
ซึ่ง ตามปกติแล้วเนี่ยมันควรจะจบภายในสักกี่วันหรือยังไงคะที่จะคุยกันผู้กำกับเพราะว่าเอางี้ผู้เสียหายเนี่ยก็อาจจะเริ่มรู้สึกว่าคุยกันค่อนข้างลำบากกว่าตอนแรกนะคะแล้วก็หวั่น ใจกับจำนวนเงินที่จ่ายไปก่อนแล้วหลังจากนี้จะเอายังไงเพราะว่าเจ้าตัวไม่แน่ใจว่ากำลังกำลังการชดเชยเนี่ยเขามีแค่ไหนนะคะท่าน ครับ ครับ คือการเจรจาเนี่ยนะครับมันมี
มันมีสิ่งมันมีมันมีบางอย่างบังคับการเจรจาอยู่ก็คือในเรื่องของโทษ โทษแห่งการกระทำความผิดนะครับการเจรจาเนี่ยที่มักเกิดขึ้นเกิดขึ้นเสมอเนี่ยก็คือเพื่อบรรเทาผลร้ายของผู้กระทำความผิดและผู้ที่ได้รับผลร้ายจากการกระทำของผู้กระทำความผิดผลร้ายของผู้กระทำความผิดนัค่ะ้นคือความผิดของเขานั้นมีโทษจำคุก นะครับ ผลร้ายของผู้เสียหายนั้นก็คือบาดเจ็บเสียหายเป็นแผลนะครับ อืม
เสียชีวิต ต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็จะต้อง พูดคุยกันนะครับเราเราเรา เอ่อ เขาเรียกว่าถึงเวลาแล้วเดี๋ยวมันจะ มันจะตกผลึกทางทางความต้องการของทุกฝ่ายเองครับ
ภูมิกับคะถ้าหลังจากนี้เนี่ยนะคะทางผู้เสียหายรู้สึกว่าการติดต่อกับผู้ก่อเหตุยากขึ้นหรือว่าเมื่อเจอกันแล้วลำบากขึ้นกว่าตอนแรกๆเนี่ยนะคะ
สามารถให้คือคือก็แจ้งที่ตำรวจได้เลยใช่ไหมคะว่าให้ตำรวจเหมือนกับเขาเรียกอะไร บังคับคดีอำนวยคดีไม่รู้ว่าใช้ว่าอะไรหรือว่าเขายังต้องติดต่อกันเองแล้วก็ไปที่โรงพักคะ
บังคับคดีเนี่ยเราบังคับใครไม่ได้ในส่วนของความเสียหายอย่างนี้ครับก็มี มีอยู่สองลักษณะนะครับ ผู้เสียหายเนี่ยจะวานเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาอย่างนี้ไม่ต้องคิดไกลคุณจอมขวัญ
ถ้าคุณจอมขวัญเป็นพนักงานสอบสวนในคดีนี้นะครับ แล้วบังเอิญผู้เสียหายเนี่ยเป็นญาติคุณจอมขวัญ ผู้เสียหายอาจจะไว้ใจคุณจอมขวัญเลยว่าคุณจอมขวัญช่วยเจรจาให้หน่อยเถอะรู้หลักระเบียบและกฎหมายแล้วก็กติกาโดยละเอียดดีกว่าผู้เสีย หายซึ่งเป็นประชาชนถ้า คุณจอมขวัญเป็นพนักงานค่ะ ค่ะ ค่ะสอบสวนนะครับก็คงจะวางต

คุณผู้ชมคะทางคนขับรถที่ก่อเหตุนะคะปิดโทรศัพท์ไปนะคะ
เราไม่สามารถติดต่อได้แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ติดต่อทนายความนะคะได้แล้ว
แต่ว่าทนายขอยังไม่ให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจากันอยู่
ซึ่งก็ยังหาข้อยุติไม่ได้นั่นแหละ
ทำไมถึงให้สัมภาษณ์ว่าค่อนข้างกังวล

ที่ที่ทำให้รู้สึกว่ากังวลว่าคดีมันจะไปทางไหนคะ?
คือที่จริงตั้งแต่เริ่มเกิดเหตุเลย

คือเราต้องเหมือนกับตามเขาให้เข้ามาไหม
จะเข้ามาคุยกันเมื่อไหร่จะมาขอโทษมาเยี่ยมเราเมื่อไหร่

ก็เลื่อนนัดผิดนัดอะไรกันมาตลอด
ก็จนมีตามคลิปที่เห็นว่าเขาเข้ามา
นั่นคือวันที่สี่มิถุนาซึ่งผ่านมานาน

ยี่สิบแปด พฤษภามาขอโทษวันที่สี่มิถุนา
แล้วก็ หลังจากนั้นก็นัดกันว่า
คุยกันเรื่องเรื่องเงินชดเชยที่เขาจะจ่ายให้
เขาบอกว่าคือเขาพูดจากปากเขาเองนะคะว่า
เขาขอชดเชยให้สามคนหนึ่งล้านบาท
เรามองว่าคือเราคำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆไว้อยู่แล้วแหละ
ว่าหลังจากนี้มันต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
เราก็บอกไปว่าสามคนหนึ่งล้านบาทมันไม่เพียงพอ
ช่วยกลับไปคิดได้ไหม ว่าว่าจะเป็นเท่าไหร่ อืม
เดี๋ยววันที่สิบคุยกันเจ็ดวันผ่านไปคุยกัน
วันที่สิบก็ไม่มา
คือโทรไปถามโทรไปตามว่าคุณจะมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ผมไม่ว่างผมยังไม่พร้อม
เขาพูดว่ายังไม่พร้อมมีอยู่สองหมื่นเอาไหม
เออบอกคือแอมไม่เอานะสองหมื่นแล้วก็
ไม่ได้ต้องการเงินวันนี้มาคุยกันเจรจากัน

ให้มันจบว่าเราจะต้องชดใช้กันเท่าไหร่
มันลุงรังนะถึงยาวขนาดเพราะว่า
แล้วก็คือเขาก็ตัดบทโดยที่ว่าไม่คุย
ยังไม่คุยวันนี้วันที่สิบ
จะคุยวันที่สิบสามที่ตำรวจนัดไปที่สพรัฐนาธิเบศ อืม

เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้คุย
เพราะว่าเขาไปนั่งข้างนอก
เขาไม่ได้เข้ามาอยู่ในห้องที่คุยกัน

เป็นประกันประกันรถเขาเป็นตัวแทนในการพูดคุย
เราก็เข้าใจว่าเขาแจ้งว่า
อันนี้เป็นค่าสินไหมชดเชย
ที่คุณสามารถเรียกได้จากประกันนะแต่ไม่เกินวงเงิน
ก็คือหักออกจากค่ารักษาพยาบาลเสร็จแล้ว

คุณเสนอมาว่าคุณอยากได้ชดเชยเท่าไหร่
แต่เขาก็ไม่ได้หมายความว่า
เขาจะให้เงินเราในตามตัวเลขที่เราขอไป
เขาก็จะกลับไปพิจารณาอีกทีนึง
แล้วก็มาต่อลองกันอีกทีนึง

ทำเอกสารออกมาตำรวจเป็นคนพิมพ์ให้

อ้าวทำไมบรรทัศน์สุดท้ายมาเขียนว่า

ประกันและผู้ขับขี่

ซึ่งเรายังไม่ได้คุยกันกับคนขับขี่เลย

จากตำรวจที่ตำรวจเป็นเป็นเอ่อ
ท่านพิมพ์ พิมพ์ท่านนั่งอยู่ในนั้นใช่ คือตำรวจเรียก แล้วท่านไปพิมพ์มาตอนไหนคะ อ๋อเหรอคะ

ไม่ทราบในในส่วนของคนอื่นแต่คือในของแอมอะแอมก็เลยให้เขาเพิ่มข้อความเข้าไปว่างั้นถ้าคุณไม่มาคุยกับเรา ก็ขอยื่นไปเลยว่าเราขอให้คุณชดเชยคนละหนึ่งล้านบาทรวมเป็นสามล้านบาทเข้าไปในหนังสือนั้น ใช่ค่ะเพราะว่าในเอกสารนั้นก็คือ เซึ่งเขาก็ยังไม่ตกลง งินทั้งหมดเนี่ยที่ทั้งประกันทั้งที่เรายื่นของเขาไปเนี่ย ยังรอ
อย่ามีเลยเนาะไม่ต้องมาเจอกันแล้วล่ะนะคะ

ก็ขออนุญาตขอบคุณจริงที่ยอมให้
ใช้ภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ